ร้องได้ให้ล้าน

จะมั่นคงในรักเดียว
และไม่แลเหลียวหญิงใด
เธอคือคนสุดท้ายที่ใจเป้าคอ
เธอเป็นนางฟ้า ที่ใจเฝ้าคอย แม่ก็ถือว่าเป็นบทเพลงที่ไพเราะ
ทีเดียวนะครับท่วงทำนองนะครับเนื้อร้องนี่ก็เรียก
ว่ามืออาชีพเลยนะฮะต้องขอชมคุณติ่งที่เป็นคนแต่งเนื้อเพลงด้วยนะครับแหมเรียกว่าโอเคเลยนะ

เราใช้ชื่อในวงการที่เราไปรับงานร้องเพลงว่าชื่ออะไร
ทีมงานอมตะลูกทุ่งครับ อมตะลูก
ถ้าสมมุติว่าอยากแบบติดต่อไปร้องเพลง

ร้องแนวทูลทองใจผ่องศรี สมยศ สุรพล อืม ครับ อื
หลังจากออกรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตไปแล้ว
ชีวิตพี่เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นยังไงบ้างคะ
มีคนรู้จักมากมายครับแล้วก็บ้านก็ได้ดังที่เราหวัง
ก็ขอบคุณรายการร้องได้ให้ล้านนะครับ
ที่ให้ประสบความสำเร็จแล้วก็มีคนรู้จัก
แล้วก็ตอนนี้ก็ขอขอบคุณทางนายก ปาโมดที่สตอ
ก็มีงบเอาไม้เอากระเบื้องมาช่วย
ถ้าไม่ได้อันนี้ก็ยังไม่สมบูรณ์นะ
เพราะเงินมันต้องจ้างช่างมาทำอีกไง
ก็ขอบคุณนายกแล้วก็อบตแล้วก็ผู้ใหญ่บ้าน
ที่มีแรงสนับสนุนมาช่วยผมครับ

ขอบคุณค่ะ
อิ่มเอมนะคะในสองวันนี้ค่ะคุณป่า นะฮะ
วันเสาร์และวันนี้นะครับวันอาทิตย์นะครับสิบสามสิบสี่
ก็ถือว่าเป็นวันแห่งความสุขของคนไทยทั้งประเทศ
ก็คือเป็นวันที่อยู่ในช่วงเทศกาลสงคราน
ซึ่งถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของคนไทย

หลายคนก็จะมีแต่รอยยิ้มไปร่วมฉลอง

รายการของเราก็เปรียบเสมือนครอบครัวเหมือนกัน
เราได้มีโอกาสได้เห็นคนในครอบครัวที่
จบจากรายการมากลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง
พร้อมด้วยเรื่องราวชีวิตของเขาที่
สำเร็จดีขึ้น
ก็ถือว่าเป็นอันสิ้นสุดนะครับสำหรับเทปพิเศษ

ทั้งเราทั้งคุณผู้ชมทีมงาน

เดี๋ยวในคราวหน้านะครับในวันเสาร์อาทิตย์หน้าแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตปกติ
ก็จะมาพบกับผู้แข่งขันที่แข่งขันค้างเอาไว้
คราวหน้าก็จะเป็นน้องเบ้นคนเดิมนะครับใครที่เชียร์ไว้ก็ติดตามกัน
เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะปิดรายการด้วยการร่วมร้องเพลงกับเหล่านักสู้ชีวิตของเราในวันนี้นะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับในคราวหน้านะครับแน่นอนครับ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับจะกลับมาพบกับคุณผู้ชม
เหมือนเดิมครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้นะครับ
วันนี้ค่ะเราจะลากันไปด้วยเพลงนี้ค่ะร้องโดยคุณป๋านุ่มเป๊กพี่แปรแล้วก็พี่ช้างค่ะ
กับเพลงนี้ค่ะคนบ้านเดียวกัน
คนบ้านเฮา
เจอเจอเจอ จ้า จ้า จ้าจ้า
รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่านักแค่ไหนบ่นหมดทางสู้
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่
รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้
ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ
มีคำว่าสบายดีบอกให้กันเสมอ
เด้อคนบ้านเฮา
ไอ้ทิดเคนเข้ามาเป็น
คนขับแท็กซี่

เฮ็ดนาได้เอาไปใช้แต่นี่
ตัดสินใจหิวกระเป๋าเดินทาง
มาสู่กลางเมืองใหญ่เมืองนี้
ได้เจอกันอยู่ละลาบหลายที
เป็นจังใดพี่โศกมานบ่นอ
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่
รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้

ที่ต่างจังหวัดแล้วก็ส่งเงินกลับมาให้หนูกินค่ะ

บางทีเราไปเห็นเพื่อนแบบพ่อกับแม่ไปรับอย่างนี้ค่ะ

แต่ว่าเราก็เข้าใจเหตุผลว่า
พ่อกับแม่ต้องทำงานหาเงินมาให้เราค่ะ
ห่วงมากที่สุดและรักมากที่สุด
เรามีลูกคนเดียว ลูกเป็นลูกผู้หญิง
แต่เราก็ไม่รู้ทำไงเนาะเราเกิดมาจนเราลำบาก อยากมี